เครื่องแต่งกายสีขาวดำซึ่งเป็นการแต่งกายไว้ทุกข์ตอนนี้มีความต้องการของตลาดสูงมากนะคะ
ตลาดค้าส่งบางแห่งขาดตลาดแล้วสำหรับเสื้อผ้าสีขาวและ ดำค่ะ ใช่ครับ
นอกจากเสื้อผ้าสีขาวและดำนะคะผ้าเมสีดำซึ่งนำไปใช้ตกแต่งอาคาร
ริบบิ้นสีดำและเข็มกลัดสีดำก็ขาดตลาดเช่นกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ฟ้ายังไม่สว่างแต่ตลาดโบเบ๊ตลาดค้าส่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปขนาดใหญ่
แน่นขนาดไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่พากันมาซื้อเครื่องแต่งกายสีขาวดำ
บางคนมาจากต่างจังหวัดมารอตั้งแต่ช่วงตี๓

ได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
เลือกได้ก็คือยังอยากให้ท่านอยู่กับพวกเราต่อไปนะคะ ราคาของเสื้อคอกลมและเสื้อโปโล
ที่สูงกว่าช่วงปกติเป็นเท่าตัว

ราคาสูงมาตั้งแต่ต้นทางที่โรงงานทอผ้าและโรงงานผลิตไม่ทัน
โดยภายในสัปดาห์หน้าคาดว่าเสื้อผ้าชุดไว้ทุกข์จะปรับราคาลง
เพราะโรงงานเร่งผลิตแล้วและน่าจะเพียงพอต่อความต้องการค่ะ
เสื้อคอกลมจากราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จะลดเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
เสื้อโปโลจาก สามร้อย บาท ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ

บอกสามร้อยเนี่ยพี่ไม่อยากจะบอกเลย
บอกบรรยายเลยว่าพี่ไม่อยากจะบอกคำว่าสามร้อยเลย
เพราะว่าเนี่ยพี่ยอมขายขาดทุนก็ได้แล้วเนี่ย
เพราะว่าเพื่อจะเราช่วยพ่อหลวงท่านไง
ใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าเอาพี่ยอมเอาห้าบาทเพื่อให้ลูกน้องพี่
โดยเสื้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือเสื้อคอกลมสีดำ
ที่สกรีนลายเลขเก้าไทย พร้อมข้อความขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ราคาขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
นอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสำรวจตลาดผ้าพาหุรัตน์
พบว่าผ้าเมสสีดำขาดตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ยอดขายและยอดสั่งซื้อมากขึ้นถึงร้อยละเก้าสิบ
บางร้านรับผ้ามาจากโรงงานต่อครั้งถึง หนึ่งหมื่น หลา
และขายหมดภายในสองวันค่ะ
โดยลูกค้าจะซื้อผ้าสีดำไปตัดชุด
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่เมตรละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
ส่วนผ้าออแกนซ่าสีดำและสีขาว
ลูกค้าจะซื้อไปใช้ประดับอาคารเพื่อแสดงความไว้ทุกข์
สำหรับข้าราชการที่ออกงานพระราชพิธี
ก็จะเลือกมาซื้อชุดไทยจิตรดาและชุดไทยเรียนต้นสีดำ
สำรวจราคาแล้วเจ้าของร้านไม่ได้ขึ้นราคานะคะ
ยังคงราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อชุด

เรื่องให้เข้าใจคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อดำ
เพราะบางคนยากจนไม่มีเงินซื้อ
ส่งผลให้ริบบิ้นสีดำที่ทำเป็นเข็มกลัดไว้อาลัย

อย่างที่ตลาดสำเพ็งมีการทำเข็มกัดริบบิ้นดำ
ขายในราคาถูกอยู่ที่ ห้าถึงสิบ บาทต่อตัว
แม่ค้าเล่าว่าวันนี้เป็นวันที่สองที่ทำขาย

ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มบริษัทเอกชนที่มียูนิฟอร์มอยู่แล้ว
โดยจะนำเข็มกัดริบบิ้นสีดำไปติดที่เสื้อ
เพื่อน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน